เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมกลับไปที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณอรัชพรรายงานเข้ามาว่า

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยฝนตกนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
สดมาจากที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะบรรยากาศล่าสุดนะคะที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ขณะนี้นะคะก็ได้มีสายฝนนะคะตกโปรยปลายลงมานะคะ
หลังจากที่ฝนนั้นนะคะไม่ตกลงมานะคะทั้งวันนี้ทั้งวันเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ท่านก็ได้มีการบอกแล้วนะคะว่าการที่ฝนนั้นไม่ตกลงมานั้นนะคะ
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เรานั้นอาจจะนำนะคะทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้โดยเร็วค่ะ
แต่ในวันนี้นะคะก็ได้มีฝนตกลงมานะคะก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นนะคะ
ทำงานยากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในวันนี้นะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะถือว่าเป็นไปด้วยได้ด้วยดีตลอดเลยนะคะ
จากการที่ท่านผู้ว่าได้แถลงการไปก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าขณะนี้ค่ะบรรยากาศนะคะก็ได้เริ่มมีฝนนะคะกลับมาตกอีกครั้งค่ะ
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็คือบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
โดยล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการนำนะคะแสลนนะคะมาขึงกั้นพื้นที่เอาไว้ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะได้ขึงกั้นพื้นที่ไว้เพียงแต่แค่บริเวณที่โซนปฏิบัติงานนะคะ
ของหน่วยซิลแล้วก็นักประดาน้ำเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าในช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีการนำแสลนนั้นมาขึงปิดปากถ้ำไว้นะคะ
จนตอนนี้นะคะได้ขึงปิดปากถ้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อที่เจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าไม่ให้เกิดความรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการนำป้ายนะคะที่มีข้อความว่าเขตอันตรายห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดนะคะ
นำมาติดไว้บริเวณโดยรอบด้วยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศขณะนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าก็ได้มีสื่อมวลชนนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่นั้นนะคะก็ยังคงปฏิบัติงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และทุกคนนั้นนะคะก็ได้มีการเกาะติดค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่ทุกคนยังคงเป็นกังวลนะคะ

เนื่องจากว่าในวันนี้มีฝนตกลงมาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจะมีฝนตกหนักขนาดนี้นะคะ
จิตอาสาที่อยู่บริเวณโดยรอบค่ะก็ได้มีการนำเสื้อกันฝนนะคะ
นำเอ่อ สิ่งของนะคะที่จะสามารถป้องกันฝนได้เนี่ย

อย่างดิฉันเองก็ได้รับมาจากเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะ
ถึงแม้ว่านะคะสถานการณ์ในขณะนี้นะคะ
จะค่อนข้างยากลำบากนะคะยากลำบากมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการบอกแล้วนะคะ
หากระดับน้ำเนี่ยไม่ลดลงนะคะ
แล้วก็ยังมีฝนตกโปรยปลายเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
ก็ทำให้ยากต่อการนำสิบสามชีวิตนั้นออกมาด้วยการดำน้ำได้
จากว่าเป็นการเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากเลยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะบริเวณโดยรอบแล้วก็หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะคะ
แล้วเรานะคะก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าระดับน้ำนั้นนะคะ

รวมถึงฟ้าฝนเองเนี่ยจะเป็นใจนะคะ
ให้กับทั้งสิบสามคนนั้นออกมาอย่างปลอดภัย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ค่ะ

ไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ